วันนี้ยังคงเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมส่งข้อความทางไลน์
กับปัญหาที่บอกว่าเป็นน้ำท่วมขังรองระบาย
ใช้คำนี้นะฮะไม่ใช้คำว่าน้ำท่วมนะครับ

ปัญหาเกิดขึ้นอยู่หรือไม่แล้วตรงไหนเป็นปัญหาอยู่บ้าง
น้ำยังคงท่วมขังรอระบายอยู่บ้าง
หรือตอนนี้ในพื้นที่ไหนมีฝนตกเตรียมตั้งเข้ามา
ใช่ค่ะก็เป็นการเตือนให้ผู้ชมท่านอื่นนะคะได้รับทราบด้วย

เมื่อวานนี้ค่ะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ตรวจสอบกันตั้งแต่เช้า

ใช่ค่ะโดยเฉพาะบริเวณหน้าสารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
วันนี้หลายพื้นที่ยังคงมีน้ำท่วมขังรอการระบายนะคะ
ซึ่งรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงพื้นที่วันนี้
ลงพื้นที่อยู่ในเขตลาดพร้าวค่ะติดตามความคืบหน้า
รวมทั้งแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังด้วยนะคะ
ซึ่งก็พบว่าหลายจุดค่ะยังคงมีน้ำท่วมขังท่วมขังรอการระบาย
เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ต่ำนะคะ
ทำให้ไม่สามารถระบายน้ำได้ทันล่าสุด
สั่งการให้เพิ่มเครื่องสูบน้ำแล้วค่ะ
นายจุมพลสัมเภาพลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
พร้อมด้วยนายสุธินวิไกกิจ
เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตลาดพร้าว
และทหารจากกองพันธหารราบที่สอง
กรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์
ลงพื้นที่บริเวณหมู่บ้านเสนานิเวศหนึ่งค่ะ

พร้อมวางแนวทางแก้ไขปัญหาในภาพรวม

ยังคงมีน้ำท่วมขังในหลายจุด
ได้แก่หมู่บ้านเสนานิเวศหนึ่ง
ชุมชนของสถิตและชุมชนโคคราม

ที่มีน้ำท่วมขังบ้านเรือนประชาชน
โดยพบว่าบริเวณหมู่บ้านเสนานิเวศหนึ่ง
มีปริมาณน้ำท่วมขัง สามสิบ เซนติเมตร
บนพื้นที่ผิวการจราจร
ส่วนที่บริเวณชุมชนคลองสถิต
และชุมชนโคครามบางจุด
มีน้ำท่วมสูงถึงแปดสิบเซนติเมตร
เนื่องจากอยู่ในพื้นที่ต่ำนะคะ
ด้านนายจุมพลสัมเภาพลกล่าวว่า
ชุมชนโครงการหมู่บ้านเสนานิเวศหนึ่ง

และมีอายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า ปีแล้ว
จึงทำให้ระบบระบายน้ำไม่สอดคล้อง
กับระบบระบายน้ำในปัจจุบัน
ทำให้ปริมาณน้ำระบายได้ช้ากว่าปกติค่ะ
ซึ่งจะต้องระบายน้ำชุมชนเสือน้อย
หลุมไผ่ก่อนที่จะระบายลงสู่คลองลาดพร้าว
โดยขณะนี้ได้ใช้เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่
จำนวนหกตัวเพื่อระบายน้ำออกไปนะคะ
ส่วนที่บริเวณชุมชนคลองสถิตและชุมชนโคคราม

นั่นก็เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการก่อสร้างประตูระบายน้ำ
จึงทำให้มีสิ่งกีดขวางทางเดินน้ำอยู่
ซึ่งเบื้องต้นค่ะสั่งการให้นำสิ่งกีดขวาง

คาดว่าต้องใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วัน
จะสามารถระบายน้ำออกจากชุมชนได้

ขณะนี้ได้ให้เจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดแล้ว